มาพูดถึงเรื่องของของกินของเด็ดกันบ้างที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะคะ
มีกระยาศาสตร์จริงกระยาศาสตร์เนี่ยมีหลากหลายจังหวัดเหมือนกันนะ
แต่วันนี้จะนำเสนอนี่กระยาศาสตร์เพชรบูรณ์ไปดูเขาร่วมกันทำกระยาศาสตร์รับวันศาสตร์ไทยกันหน่อยนะคะ
มากันที่นี่เลยหมู่สิบตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกันนี่กวนกระยาศาสตร์แบบนี้เลยนะคะแล้วเขาบอกว่าขายราคาถูกด้วยนะ
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อ่านี่ช่วงเทศกาลวันศาสตร์ไทยไง ไม่แพง
เขาเตรียมต้อนรับเทศกาลศาสตร์ไทยแล้วคุณลุงสำรานไทยประยูนบอกว่า
ประเพณีทำกระยาศาสตร์ของบ้านหนองแจงใต้หมู่สิบเนี่ยนะเป็นการสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
และก็จะทำแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น นานทำที
ใช่วัตถุดิบนะคะก็จะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน
วิธีการทำคือแบบดั้งเดิมสมัยก่อนเลยตั้งแต่เริ่มจากการขูดมะพร้าวคันกะทิ
ข้าวเม่าคั่วถั่วคั่วงาและเคี่ยวน้ำกะทิน้ำตาลนะคะคุณ
จะใช้เตาฟืนคุณเห็นไหมใช้เตาฟืนในการเคี่ยวเห็นไหมฮะ
เนี่ยสลับหมุนเวียนกันช่วยกันกวนกวนคือต้องกวนตลอดเพราะว่ามันเป็นกะทิกับน้ำตาล
ไม่งั้นเดี๋ยวติดก้นกระทะ เดี๋ยวมันจะไหม้ใช่ไหมคะ
จะนั่งกวนยืนกวนนอนกวนหรือจะกวนแบบคุณก็ได้
น้องใบตองเขาไม่นอนกวนหรอกครับไม่งั้นเดี๋ยวหลับ
กวนไปเอาที่สบายใจนะคะแต่เขาบอกเลยว่า

ก็เป็นการสืบสารประเพณีวัฒนธรรมให้อยู่คู่กับชุมชน
คำแรกติดใจ คำต่อไป

ติดคอ แต่ว่ากระยาศาสตร์แต่ละที่มันแตกต่างกัน ช่วงนี้เป็นช่วงวันศาสตร์
ไทยเนาะเขาก็มากวนกระยาศาสตร์กันแบบนี้เห็นไหมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ใหม่นี่มันจะนิ่มหอมอร่อย มันหอมเพราะว่าถั่ว
คั่วงาคั่วอย่างนี้มันหอมอร่อย อร่อยอย่างนี้กินทั้งถุงอะบอกเลย
เออบอกเลยเพลินจริงนะกระยาศาสตร์
แล้วหยุดไม่ได้เลยนะคะใครที่สงสัยว่าที่น้อง
ใบตองพูดไปตอนต้นรายการว่าไอ้ข้าวดังนี่มัน
เป็นยังไง ดังแค่ไหนแล้วทำยังไงกิน เป็นไง
ไปดูกระบวนการทำข้าวดังกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์หน่อย
นี่เป็นเมนูโบราณหากินยากนะคะ
และที่เห็นอยู่นี่คือส่วนหนึ่งในกระบวนการทำ

อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันนะ
หุงข้าวเพื่อเลี้ยงแขกที่มางานศพค่ะ
ซึ่งวิธีการหุงข้าวแบบนี้มีมาแต่โบราณ
นั่นคือการหุงด้วยกระทะใบบัว
แล้วต้องใช้ฟืนในการใช้เป็นเชื้อเพลิงเท่านั้น
ซึ่งมันจะยากมากในการหุงให้มันอร่อยให้มันสุกพอดี

ถึงจะทำให้ข้าวออกมาได้นุ่มน่ารับประทาน
และที่ชาวบ้านเขารอกินกันนะไม่ใช่แค่ข้าวสวยหอมนะ

ข้าวดังเนี่ยเป็นข้าวที่หากินได้เฉพาะงานบุญงานรื่นเริง
ว่างานไม่รื่นเริงก็ตาม

แล้วข้าวดังหรือข้าวตังที่ตอนเด็กเราเรียกมันเป็นติดเป็นข้าวตัง

แบบนั้นเลยนะคะซึ่งมันคือข้าวก้นหม้อข้าวก้นกระทะ
แล้วยิ่งใช้กระทะใบบัวทำปุ๊บมันก็จะเป็นแผ่นเป็นแพร่

ชาวบ้านก็จะแซะออกมาตักออกมานะคะ
ทีนี้ยังไงต่อเวลาไปทานค่ะโรยเกลือหน่อยสิ
หรือบางคนชอบหวานก็น้ำตาลก็ได้นะ
ทำเป็นเล่นไปคุณชิสาน้องใบตอง
ข้าวไอ้เนี่ยที่เหลือนิดเดียวแย่งกันกินเลย

คุณลุงสารสเส้นสันเทียบอกว่าคุณลุงเนี่ย

พอมีงานบุญทีไรชาวบ้านก็จะเชิญลุงสาโรธนี่แหละให้มาช่วยหุง
เพราะลุงสารสมีฝีมือการหุงข้าวที่สวย
แล้วยังทำเมนูข้าวดังได้อร่อยติดใจด้วย

ลุงบอกโอ้ยินดียินดี
มีงานอีกกี่ปีก็ยินดีจะมาหุงให้

แล้วก็ได้ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมการหุงข้าวดังแบบโบราณอีกด้วย
นี่นักหุงข้าวมือหนึ่ง แน่นอนแล้วอีกมือหนึ่ง

โดยเฉพาะหม้อหุงข้าวรุ่นไหนที่แบบใช้มานานแล้วอะ
แล้วระบบไฟมันอาจจะแบบว่าไม่ดีแล้วอะ

ติดฟันนะ เคยเคยเคี้ยวแบบข้าวที่มันแห้งแล้วเป็นแบบ